ริงๆค่ะ ให้เหตุผลไหมคะว่าบล็อกเพราะ

คือกลายว่าเขาบล็อกเราเรียบร้อยแล้วค่ะ
มีส่งข้อความอะไรมาบอกว่าเรา

จริงๆเราแอบน้อยใจหรือเสียใจไหมคะ
เออน่าจะเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันได้อะไรอย่างเงี้ย

มันแบบก็เสียดายพี่ชายคนนี้เหมือนกัน

พี่พี่จ๋าอย่างนี้เขาส่งแบบบอกเรายังไงคะ

หมายความว่าอะไร เหมือนที่เขาบอกเขาไม่ได้ใช้คำว่าแต่งงานเขาใช้คำว่า
ได้เดี๋ยวเล่นเสียได้ น่าเกลียดนะ
คือคิดไม่ได้รู้มาก่อนพี่ต้าแต่งงานพี่ต้าใช้คำว่าพี่มีครอบครัวกำลังจะมีครอบครัว
แล้วก็มารู้อีกทีนึงก็คือเหมือนมีคนมาเล่าให้ฟังว่าเขาแต่งงานไปแล้ว

นอกจากเขาบล็อกโซเชียลเราแล้วเนี่ยเรามีโทรถามเขาไหมว่าเพราะอะไร
คือเราไม่ได้โทรก็ต้องบอกพี่นักข่าวก่อน

เพราะว่าพี่ต้าเองก็เป็นคนที่ตอบในมุมที่ว่าเหมือนกำลังแก้ไขความสัมพันธ์อยู่
แล้วก็รู้สึกว่าเรื่องของเราสองคนเนี่ยเราอยากจะให้เกียรติเขา
แล้วเราก็ไม่อยากจะพูดอะไรที่แบบมันมีนำไปในทางไหน
ในเมื่อตอนนี้เขาพร้อมที่จะยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว
แล้วก็พูดได้เต็มปากว่าเรารู้ว่าเขาแต่งงานไป
แต่เราได้ส่งข้อความไปแสดงความยินดีอะไรเขาไหมคะ

ไม่จำเป็นต้องฟ้องเราก็ได้เนาะจริงๆ
ก็อาจจะเป็นความสบายใจของพี่ต้าแล้วก็ครอบครัวของเขาอะไรอย่างนี้
เราเข้าใจว่าเขาอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะมาแบบฐานไฟเก่าไหมอะไรไหม
เราก็มองว่าเอาที่ทุกคนสบายใจดีกว่าค่ะ

จริงๆมันเป็นความคิดของพี่ต้าเองหรือว่าฝ่ายหญิง

เขาคงไม่ยอมให้ใครมาแบบบงการเขาง่ายๆอยู่แล้วค่ะ

คะ หวานขึ้นเรื่อยๆคู่เรานี่เรียกว่าหวานขึ้นเรื่อยๆหรือเปล่า ขอโทษหนูไม่รู้จะโฟกัสตรงไหนเลยอะ โอ๊ยตายแล้ว ก็ถามว่าหวานขึ้นไหมก็เรียกว่าชัดเจนมากขึ้นแล้วกัน

มันยังไม่ใช่จริงเราเหมือนเราเรารู้สึกเราอยาก take time
ในช่วงแบบจะคบใครให้มันนานขึ้นนะคะ

คนนี้แหละที่เราอยากอยู่ด้วยจนกระทั่งตอนนี้เรามั่น
ใจเราก็เลยเปิดเผยมากขึ้นทางเขาเองก็เปิดเผยมากขึ้นค่ะ ใช่เรียกแฟน ได้ค่ะ ไม่นานมากค่ะ แสดงว่าตอนนี้ก็เรียกแฟนได้แล้วใช่ ไหมคะ ใช้คำว่าแฟนมานานแค่ไหนแล้วพี่หมาก ค่ะ ไปเที่ยวไหนด้วยกันไหมคะ
งกรานต์คิดน่าจะไปทำงานกับคุณพ่อที่เมืองจีนค่ะ ส่วนพี่เนมก็เดินสายคอนเสิร์ตค่ะ
คือมันก็เป็นเรื่องของความชัดเจนนะคะ
เหมือนที่ทางพี่เนยและคิดเองก็สามารถตอบพี่ๆหรือตอบใครๆได้เต็มปาก

ไม่ต้องเหมือนแบบกักสถานะหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าคิดมองว่าการที่เขาช่วยเรากักตรงนี้เอาไว้ก็เหมือนการที่เขาให้เกียรติเราด้วยว่าไม่ใช่แบบลูบหัวลูบหางรวบรัดเรา ค่ะ อยากพูดภาษาอังกฤษให้ค่ะเสียดายเมื่อกี้ค่ะก็มีละครเรื่องโอเคค่ะ
นำทุกเรื่องที่เกี่ยวกับยาเสพติดกลับมาครบหมดแล้วก็จะทำให้เห็นว่ายาเสพติดเนี่ยไม่ว่าจะผ่าน
กี่ยุคกี่สมัยอะค่ะมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ดีเหมือนเดิมแล้วก็ให้ผลลัพธ์ที่ไม่ดีต่อให้มันอาจจะให้ความสุขชั่วครั้งชั่วคราว
ก็ตามค่ะ เป็นละครพีเรียดค่ะ คือเป็นเรื่องของช่วงปี สองห้าสามหก คือตอนที่เรื่องเสียดายเกิดขึ้นจริงๆค่ะ